ต่อกันที่เวทีที่คึกคักกันบ้างดีกว่านะคะ

คุณมีแบบว่าตัวอย่างแนะนำนิดนึงไหม
ฉันเคยดูคลิปเขาแนะนำตัวมีคนหนึ่ง
นนทบุรีจังหวัดอะไร
นนทบุรี เออนะคะ ถูกต้อง

เออนะคะน่ารักดีเหมือนกันถือว่าเป็นความแปลกใหม่นะคะ
นี่มาอวดนะคะโฉมให้กับแฟนบันเทิงไทย
รัฐได้ชมด้วยหล่อไหมล่ะนะคะ

คุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเลยละกันนะคะอันนี้หนุ่มหล่อแล้ว
ทางด้านดนตรีกันบ้างดีกว่านะคะส่วนทางด้านหนุ่มเสียงดี
คชานนทนันค่ะที่มาพร้อมกับผู้บริหารโอเคชาริตี้นะคะ
ก็บุกมาอวดเสื้อที่ออกแบบโดยคุณเป๊กผลิตโชคนะคะดูซิมเปิลดีด้วยนะคะ
แล้วก็ชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐนะไปร่วมงานบุญกอดแลกเงิน
ก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ผมมีไปร่วมประมูลก่อน

ทุกอย่างร้องเพลงเลยผมอยู่ในงานยาวครับผม
ผมคิดว่างานนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมอบรอยยิ้มสร้างรอยยิ้มใช่ไหม
ผมก็มีเพลงที่ผมเคยเขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องของรอยยิ้มเหมือนกัน
ผมคิดว่าผมไม่ได้ร้องนานแล้วผมอยากจะเอาเพลงนี้ไปร้องในงานวันนั้นครับ
มาแบบนุ่มๆนะ โปรโมทแบบนุ่มๆนะคะ
ถ้าใครอยากไปทำบุญนะคะก็เจอกันได้แล้วกันนะจ๊ะ